จะขยายผลคือวันนี้ไทยรัฐเนี่ยนอกจาก on air บนบนโทรทัศน์เป็นดิจิทัลนะครับเป็น
กิจกรรมพิเศษที่เป็นเป็นเป็นการถ่ายทอดสด โดยเฉพาะยิ่งเรื่องกีฬานะครับ รวมทั้งการติดตาม
ผลงานของนักกีฬาทีมชาติไทยตลอดทั้งปีในปีนี้ก็ confirm ว่าไทยรัฐจะพัฒนาคอนเทนต์ที่
เพิ่มขึ้น